พาไปดูความน่ารักของโขลงช้างที่เขาใหญ่กันดีกว่าคุณผู้ชมค่ะ
ช้างเนี่ยนะเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองไทย
แล้วเวลามันอยู่รวมกันเยอะเนี่ย

อหายเครียดกันให้หมดนั่นแหละทั้งประเทศอะ
นี่คือช้างป่าเขาใหญ่ตัวน้อยค่ะดูสิ
ยืนกินดินโป่งอยู่ในอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่นครราชศรีมา
ถูกถ่ายภาพไปเมื่อเย็นวันพุธที่ผ่านมาเนี่ยแหละค่ะ
ช้างตัวเล็กก็ยืนกินดินโป่งใช่ไหม
ช้างตัวใหญ่สองตัวก็ยืนเฝ้าอยู่ไม่ห่างเลย
นักท่องเที่ยวที่ไปพบเจอเนี่ยเขาก็ตื่นเต้นกัน

เขาก็เลยถ่ายรูปเอาไว้นะคะถ่ายคลิปไว้ด้วย
หัวหน้าอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เขาบอกว่าช้างในป่าเขาใหญ่ตอนนี้
มีประมาณสัก สองถึงสามร้อย ตัว แล้วก็เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
จากแต่ละโขลงเนี่ยมีลูกช้างอยู่ด้วยทุกโขลงเลย
ก็เป็นเรื่องน่ายินดีนะคะแต่ก็ต้องเตือนนักท่องเที่ยวแหละว่า
เวลาเจอช้างต้องปฏิบัติตามกฎของอุทยานอย่างเคร่งครัด
ต้องไม่รบกวนสัตว์ป่าทุกชนิดเลยนะคะ
แล้วก็ที่เตือนเนี่ยเพื่อความปลอดภัยของตัวนักท่องเที่ยวเองนะ